ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์สัปดาห์นี้

ฤทธิไกรแก้วสำริดเจอกับบรรดาศักดิ์
สตระกูลเพชรเพชรปตททองทวี

เดินชนเล็กโรงเรียนกีฬาพิษณุโลก

คู่รองคู่เอกเพชรยโสดาบรันสารคาม
ปะทะลูกกรมหลวงศิริลักษณ์มวยไทย

ซูจีบะหมี่เกี๊ยวปะทะพยัคฆ์เล็ก

มวยไทยสามยกถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์บ่ายสองโมง